ยังไม่จบไปที่พระนครศรีอยุธยาแต่ไม่อยากให้เลียนแบบเพราะว่าเขาจับกันแบบมือเปล่าแล้วลองดูมันไปขดอยู่ใต้หลังคารถแบบนั้น
ตัวอย่างยักษ์เลยนะคะนี่คือเนี่ยเจ้าหน้าที่สมาคมของอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยาค่ะ
เป็นผู้หญิงด้วยนะคุณผู้ชม และไอ้งูเหลือมตัวเนี้ยใหญ่ยาวสี่เมตร
คือขดตัวอยู่ตรงคานใต้หลังคาโรงรถค่ะอยู่ที่บ้านของเจ้าหน้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลไผ่ลิงนะคะคืองูเหลือมยักษ์คุณดูอ้าวอย่างนี้พอลงมาเห็นไหม
พอดึงมาตัวเริ่มเลย จริงตอนขดเมื่อกี้ที่ดิฉันพูดว่างูเหลือมยักษ์
คุณผู้ชมยังไม่เข้าใจไงพอดึงลงมาปุ๊บรู้แล้วยังว่ามันยักษ์แค่ไหน
ยักษ์จริงคุณ เนี่ยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเขี่ยเอาก่อนให้มันลงมา
อะเคลียร์อะดึงหาอะดึงดึงดึงดึง แต่คือเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเข้าไปจับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าใช้มือเปล่าด้วยส่วนเจ้าหน้าที่ผู้ชายต้องปีนบันไดขึ้นไป
เอาตะขอเกี่ยวคองูให้มันเลื้อยลงมาข้างล่างกว่าจะจับมันได้ในทุลักทุเลละค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เขามีฝีมือความสามารถจับงูจนชินแล้ว
จริงเนี่ยก็เลยจับมือเปล่าแบบนี้นำใส่ถุงกลับคืนสู่ธรรมชาติได้แต่แต่
ไม่แนะนำให้ทำนะคะนี่คือภาพใกล้ๆเธอเป็นหญิงสาวร่างเล็กด้วยนะคะ
ครับโอ้จะไปยื้อกับมันไหวไหม ดูสิเดี๋ยวลองดูนะจังหวะนี้นะ
เดี๋ยวต้องจับใส่ถุง ใช่ค่ะอ่าบอกเจ้าของบ้านหน่อย จังหวะจะใส่กระสอบนะฮะ
แล้วกันครับพี่สรรทรมโนธรบอกเห็นงูเนี่ยเลื้อยเข้าไปในบ้านแล้ว
ตอนนั้นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อันนี้กำลังหลอกล่อจะเอาเข้ากระเป๋า
แต่เล่าต่อแล้วกันเขาบอกงูเนี่ยมันหลบเข้าไปจับไม่ได้
คุณรู้ไหมว่ากี่วันแล้ว ห้าวันค่ะอยู่แบบนั้นมาห้าวัน กี่วันฮะ
ทำยังไงก็จับไม่ได้สุดท้ายให้เจ้าหน้าที่มา
และเจ้าหน้าที่เขาบอกไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนี้
จะดึงหางงูลงมาแบบไม่กลัวด้วยมือเปล่า นี่กดหัวเลยฮะจับกดหัวเลย
แล้วก็ใส่กระสอบนะ ไม่แนะนำให้ทำเรียนแบบนะคะ
อืมครับต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเนอะ ใช่ค่ะ